ท่านผู้ชมครับเรายังคุยกันอยู่เมื่อไม่นานมานี้นะฮะ
เชื่อว่าท่านจำได้แน่นอนนะครับนายสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรที่เคยก่อเหตุ ฆ่านะฮะข่มขืนนะครับ
หญิงสาวไปห้าศพนะครับแล้วก็มาก่อคดีที่หก
หลังจากพ้นโทษนะฮะจากโทษเนี่ยโอ้โหถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต
นะครับพ้นโทษออกมานะฮะติดอยู่สิบกว่าปีนะครับ
ก่อเหตุอีกแล้วก็ถูกจับนะก็คุยกันอยู่ว่าเออ
พวกที่ก่อเหตุแบบนี้ลักษณะแบบนี้พ้นโทษออกมา
ก็ก่อเหตุอีกเราจะเอายังไงกันดี บางคนบอกว่าไม่อยากให้ออกมาแล้วอะ
อยากให้ใช้ชีวิตอยู่ในคุกจนตายเลยอะ วิธีการพิจารณาเรื่องการลดโทษ
การให้ออกออกมาควรจะทำแบบไหนอะไรยังไงนะยังคุยกันไม่เสร็จเลยนะ ค่ะ
วันนี้มีอีกครับท่านผู้ชมครับชาวบ้านที่อำเภอคีรีรัฐนิคม
จังหวัดสุราชธานีโอ้โหตอนนี้ต้องหวัดภาวะอืม
เพราะไอ้เสือโหยมันออกมา เสือโหยฮะชาวบ้านตั้งฉายาให้
เพราะว่าโอ้โหมันก่อเหตุทั้งลักทรัพย์ทั้งข่มขืนโหยหาคดีต่าง
โหยหาความชั่วร้ายต่างมาตั้งแต่เด็กนะ
ตามประวัติเนี่ยบอกว่าก่อคดีโชคโชนมาตั้งแต่เรียนป หก
อืมลักทรัพย์ลักเล็กขโมยน้อยข่มขืน
เข้าออกคุกเป็นประจำ ยาเสพติดก็มีด้วยนะ
ปัจจุบันอายุสามสิบสองก่อคดีตั้งแต่ปหก
ก็คือแค่สิบขวบได้ประมาณนั้นอะ
แล้วทำไมถึงเข้าออกคุกได้บ่อยเข้าเข้าออกออก
แสดงว่าเข้าแป๊บเดียวได้ออกก่อเหตุอีกเข้าไปอีกออกมาอีก
แสดงว่าต้องคิดว่าอ๋อคุกนี่คือบ้านหลังที่สอง
เข้าไปก็สบายดีเดี๋ยวก็ได้ออกมา
แล้วออกมาก็ก่อเหตุอีกครับทุกผู้ชมดูหน้าไว้นะฮะในคนนี้นะครับ
ถ้าเจอแจ้งตำรวจที่สุราธานีนะครับสพคีริรัฐนิคมเจ้าของคดีฮะ
เพราะว่าล่าสุดนะครับได้รับแจ้งความจากผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นชาวบ้านที่ตะบนย่านยาวบอกว่าตอนนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
แล้วก็มีคนร้ายเข้ามาขโมยเงินไปวางไว้ที่หน้าขนำในสวนยางพารา
ตรวจสอบตอนหลังนะครับก็คือนายอนุสรสมบุญอายุสามสิบสองชื่อเล่นชื่อโอ
ฉายาก็คือเสือโหยมันมาก่อเหตุฮะ
พอมีคนร้ายมาขโมยเงินไปวางไว้หน้าขนำในสวนยางพารา
ก็เลยไปเรียกสามีกับพ่อให้มาช่วยกันจับ
เพราะไอ้คนนี้มันมาก่อเหตุยังเห็นตัวอยู่แต่ว่ามันก็สามารถหลบหนีไปได้
เธอก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยจับกลุ่มดำเนินคดี
อกจากนี้ยังมีผู้เสียหายอีกนะครับ
เป็นชาวบ้านวัยหกสิบสามปีเป็นผู้หญิงอยู่ที่ตำบลบ้านยาง
ซึ่งเป็นป้าของเสือโหยด้วยแต่มาขอเป็นพยาน
ป้าบอกว่าเสือโหยเนี่ยไปใช้มีดจี้ชิงโทรศัพท์มือถือของลูกสาวป้าไปสองเครื่อง

ในช่วงแปดเก้าวันที่ผ่านมาก็ยังไปก่อคดีในพื้นที่อีกหลายคดี
ทั้งที่เป็นป้าเป็นหลานเขาเนี่ยแต่บอกไม่ไหว
ต้องขอมาเป็นพยานในการแจ้งความดำเนินคดี

ใช่โดนมือถือไปสองเครื่อง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถาม
ไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ไปคุยกับนี่ก่อนเลยฮะ
ผู้ที่เขาไปแจ้งความนะฮะ

เสือโหยเนี่ยเข้ามาก่อเหตุลักษัพในบ้านของเธอ
เช้ามืดยี่สิบสี่มกราคม
วันนั้นขี่จักรยานยนต์กลับมาจากขายยางพารา
มาถึงบ้านวางกระเป๋าที่มีเงินสดอยู่
ได้จากขายยางพารามาประมาณสามพันกว่าบาท

เอาแต่เงินกระเป๋าไม่เอานะ

เห็นพอดีนะครับวิ่งไปทางกอไผ่ก็เลยตะโกนเรียกร้องนะฮะ
ทีแรกได้ยินเสียงกอไผ่เนี่ยคิดว่าไก่มันร้องตกใจเพราะงูจะมากิน
เหลือไปมองเอ้าคนร้ายกำลังวิ่งหนีวิ่งตามแล้วแต่ไม่ทัน
มาดูกระเป๋าเงินหายไปแล้วฮะเงินหายไปแล้วสามพันกว่าบาท
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจแล้วก็พบว่าในวันเดียวกัน
ยังไปก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือนะไปขโมยเงินคนแก่ในพื้นที่แถวนั้นอีกด้วย
พอมาจอดพอมาจอดถึงก็ ข้าวไปเอาถ้วย มาอ้อมาล้าง แล้วก็เจียวไข่ พอเริ่มเทไข่ใส่ในท้า หมออ้อมาแล้วเลยวะ เสือห้อยมันเอาไป
แค่นี้ วิ่งวิ่งยิกตามมันไปแต่ไม่ทันเปิดเปิดถึงยิบเอาแต่ใบใบเพ่สั่งใบยี่สิบมีใบพันทอง ใบพันสองใบ
ดึงเอาไปแม็ดวายให้แต่เรียน เราก็วิ่งตาม แต่ไม่ทัน

ก็กลับมาเอามีดไปกัน
ช่วงจังว่าแค่ว่ากลับมาเอามีดมาเอาพระไปเนี่ยแหละ
แค่ไม่ทันมันนะ

จนถึงบัดนี้พอหลุดมา

บ้านก็กลัวเม็ดแล้วไม่ไม่ได้ทำงานอะไรกันแล้ว
ทุกคนทางชายทางยิ่ง

ข่มขืนลักเล็กขโมยน้อยเป็นอาชีพอะ

พอไปย้อนดูก่อคดี

ตั้งแต่เรียนปหกอะค่ะขโมยของเอ่ยข่มขืนผู้หญิงเอ่ยเข้าออกคุก
รอบล่าสุดนะคุณผู้ชมคือเขาเพิ่งพ้นโทษมาสองเดือนอะ
ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกแล้วอย่างที่เห็นหน้าจอค่ะ
ลักทรัพย์ยาเสพติดข่มขืนมีหมดเลยอะแล้วในโลกโซเชียลเขาก็เตือนภัยกัน
ชาวบ้านแถวนั้นนี่โดยเฉพาะผู้หญิงนี่ไม่กล้าแล้วนะคะไม่กล้ามากรีดยางตอนกลางคืน
พอมืดทีเนี่ยต้องปิดประตูบ้านเลยแล้วเขาก็บอกว่าอยากให้จับกลุ่มเสือโหยเนี่ยให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าเสือโหยก็ยังตระเวนก่อเหตุอยู่เสือเรียกเป็นพวกโจรอะเรียกโจรว่าเสือ
แล้วคือเขาก่อคดีมาเยอะไงก็เลยกลายเป็นเสือโหยนะคะ
ทีนี้ ล่าสุดนะฮะสภ.คีรีรัฐนิคมนะครับรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะ
คือคดีรักทรัพย์กับข่มขืนที่ออกมาก่อเหตุล่าสุดนี่แหละ ใช่
ก็คาดว่ายังกบดานอยู่ในพื้นที่นะครับกำลังเร่งตามตัวอยู่
ปัญหาก็คือว่าจับได้แล้วก็ถูกดำเนินคดีติดคุก

ใช่ไหมก็รู้สึกว่าเข้าไปอยู่ในคุกก็เหมือนอยู่บ้านหลังที่สอง
ไปเจอเพื่อนเจอฝูงอีกเดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้ออกมาอีก
จะทำยังไงเนี่ยคนที่ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อคดีแบบนี้

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ ผ่านทางไลน์หน้าจอหรือว่าคอมเมนต์ใน Facebook ก็ได้นะคะ